แต่ว่าตุ๊กตาลูกเทพนี้เป็นเรื่องที่เชยไปแล้ว

โอ้โหลูกเทพเราอยากนำเสนอเหลือเกิน
ไปก่อเหตุอีกครั้งนะคะสำหรับลูกเทพนะคะ
ซึ่งก็คือนายเจตคติวงเลิศนะคะ
ในข้อหาทำให้เสียทรัพย์ก็คือเขาไปทำลายรถ
อยู่ในสถานที่ราชการแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดศรีสะเกดเพราะ
ก่อนหน้านี้ได้ฉายาว่าลูกเทพ

เพราะเขาเป็นลูกของข้าราชการคนหนึ่ง
ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกดเขตหนึ่ง
แล้วคนคนนี้ผู้ชายคนนี้เขาอยากจะได้รถบิ๊กไบท์
ก็เลยขอเงินแม่ซึ่งเป็นข้าราชการ

แม่ไม่ให้ฮะลูกชายโมโห

ไปเที่ยวทุบรถของใครก็ไม่รู้แหละ
ในสำนักงานตรงนี้นะฮะ

จึงได้ฉายาว่าลูกเทพ
โอ้โหคนมองว่าทำไมพ่อแม่เลี้ยงแบบนี้
เอาจริงคนก็วิภาควิจารณ์ทำไมเลี้ยงแบบนี้

ใช่ค่ะซึ่งก็เกิดขึ้นเหมือนกรณีนี้
ก็คือแม่ของลูกเทพนี่เข้าไปเคลียร์ทันที
หลังจากที่ไปก่อเหตุเหมือนเดิมเลย
แต่ว่าครั้งนี้จำนวนรถนี่น้อยลงมาหน่อย

เอาหินไปปลาเข้ากระจกหลังเลยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอีกหนึ่งคันนี้ก็คือไปทำลาย

ก็คือเป็นลักษณะไปถีบรถที่ใช้ในราชการ
สาเหตุที่เขาคัมแบ็คกลับมามีอารมณ์โมโหแบบนี้เพราะ
ขอเงินแม่ไปเที่ยว แปดหมื่น บาท

น่าจะไม่ได้รับคำตอบก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นนะคะ
ซึ่งตำรวจที่เขาไปจับได้นะคะ
หลังจากที่สืบทราบมาว่าลูกเทพ

ก็ไม่โมโหแล้วหลังจากทุบไปสิบคันแล้ว
ทุบไปเก้าคันแล้วนะคะแล้วก็ดักซุ่มรอจนเจอว่าขี่บิ๊กไบค์คันนี้เข้ามา
ก็เลยจับกลุ่มตัวไปนะคะ
เบื้องต้นนายกิติศักดิ์ได้ให้การปฏิเสธนะ

ตำรวจก็เลยนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี

ตอนนี้รอภาพจากกล้องวงจรปิดดูนะ
เพราะว่าน่าจะชัดมากเลยว่าใครทำอะไรไปนะคะ
เลยเป็นฉายาเขานะลูกเทพ

และครั้งนี้นะคะก็สำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้น
กับรถทางราชการเนี่ยแม่ของลูกเทพ
ก็ไปเจรจาชดใช้ค่าเสียหายแล้วด้วย